มาดูเรื่องของคนทำชั่วนะคะในวัดในวาเนี่ยก็ไม่เว้นนะคะ

ที่จังหวัดเชียงใหม่หนุ่มอายุยี่สิบสามปีค่ะ

โทรศัพท์มือถือแล้วก็ปีนป่ายขึ้นไปบนหลังคาของห้องน้ำ
แอบถ่ายผู้หญิงที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมผู้หญิงไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของวัด
คือเขามีงานการจัดงานเป็นการจัดงานศพของอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
ศิษยานุสิตก็เดินทางมาร่วมงานบางคนก็ค้างอ้างแรมอยู่ที่วัดเนี่ยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ถูกจับได้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำนะ
แต่ว่าสุดท้ายในโทรศัพท์มือถือมันมีภาพ
และเขาก็มีรอยแผลที่บริเวณข้อมือซึ่งเกิดจากสังกษีของหลังคาห้องน้ำเนี่ยมันบาดนะคะ
พันตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้กำกับการตำรวจภูธรเชียงใหม่

ควบคุมตัวนายอานนท์บุญศรีอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอุดรธานีพร้อมด้วยของกลางโทรศัพท์มือถือนะคะ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่านายอานนท์ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายหญิงสาวในห้องน้ำ
ของวัดอรัญญวิเวกบ้านปงตำบลอินทะขิน

จากการสอบสวนทราบว่าที่วัดแห่งนี้
กำลังมีการจัดงานพระราชทาน
เพลิงสรีระสังขารหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป

ซึ่งก็มีศิษยานุสิตจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมงานนะคะ

แล้วก็มีการพักค้างอยู่ในวัดด้วย
ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นศิษยานุสิต
กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้
เงยหน้าขึ้นไปบนเพดานค่ะสังเกตว่า
มีโทรศัพท์มือถือยื่นมาจากห้องน้ำข้าง
ผู้เสียหายตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะจากชาวบ้าน
จนสามารถจับกลุ่มตัวนายอานนท์ไว้ได้
ตอนจับกลุ่มตัวไว้ได้นายอานนท์ตอนแรกเขาปฏิเสธนะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่าย

แต่ชาวบ้านเขาตรวจดูตามเนื้อตามตัวแล้ว
ไปเจอนะคะมือข้างขวามีบาดแผล
ที่ถูกสังกษีที่กั้นระหว่างห้องน้ำมันบาด
น่าจะเกิดจากช่วงที่นายอานนท์พยายามแหวกวงล้อมหนีชาวบ้านออกไป
ชาวบ้านจึงแจ้งตำรวจที่กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
ภายในวัดควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นนะคะ
พนักงานสอบสวนสพแม่แตงแจ้งข้อกล่าวหา
กระทำการข่มเหงรังแก่ผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนอับอายในที่สาธารณะและการกระ
และกระทำการอนาจารย์ผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ย
ต้องยอมจำนวนตามหลักฐานนะรวมทั้งในโทรศัพท์มือถือ
พอเปิดไปเห็นภาพเพราะตอนนั้นกดถ่ายไปแล้วบันทึกไว้แล้วด้วย